เช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับเรื่องของสภาพทีมด้วย

กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่เลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับ บรรยากาศตอนนี้
บอกว่าคึกคักมากนะครับที่อังกฤษตอนนี้เวลาใกล้ที่จะบ่ายสองแล้วนะครับ
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้เดินทางไปเยี่ยมชมภายในเมืองของเลสเตอร์
บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแฟนบอลก็สวมเสื้อเลสเตอร์นะครับ
ผ้าพันคอรวมทั้งมีการประดับประดาทงต่างนะครับ
ก็ถือว่าคึกคักมากๆนะครับกับแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของสโมสรนะครับ
ในทริปของคุณไกรสอนไปเนี่ยก็มีผู้สื่อข่าวแล้วคนไทยพอสมควร

ครับที่ที่อยู่ในอังกฤษหรือว่าอาจจะเดินทางจากที่ไทยไปไปเชียร์เลสเตอร์ในเกมนี้ครับ ก็มีมาจำนวนหนึ่งนะครับทั้งแขกของคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะครับแขกของคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาซึ่งเป็นรองประธานสโมสรนะครับก็มีเมื่อสักครู่นี้ผมมีโอกาสได้เจอกับหลาย
ท่านนะครับทางคุณบรรพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ก็มาร่วมเป็นแขกชมเกมนัดนี้ด้วยนะครับ
นอกจากนี้ก็มีคนไทยรวมทั้งนักเรียนที่มาศึกษาที่อังกฤษนะครับ
ก็มีการติดต่อไว้ล่วงหน้านะครับที่จะเข้ามาชมเกมในวันนี้นะครับ
ทั้งขนมปังให้แต่ว่าแมชนี้เท่าที่เห็นข่าวนะครับก็คือมีการจะมีการมอบมันฝรั่งนะครับ
ซึ่งก็เป็นผู้สนับสนุนของเลสเตอร์นะครับแต่ว่าจัดทำในแพ็คเกจพิเศษนะครับ
เป็นแชมเปียน สองพันสิบหก นะครับเพื่อโอกาสนี้โดยเฉพาะ
แฟนบอลทุกคนที่เข้าไปชมในเกมนัดนี้นะครับก็จะได้มันฝรั่งนะครับ
เป็นที่ระลึกด้วยและที่สำคัญก็คือเมื่อช่วงสองวันก่อน
ผมมาเยือนเลสเตอร์ครั้งหนึ่งนะครับ เห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยแอบเตรียม
บางอย่างเอาไว้ใต้เก้าอี้บนอัธจันทร์นะครับก็ไม่แน่เหมือนกันว่า
วันนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนบอลหรือว่าอุปกรณ์ต่างเนี่ย
ให้แฟนบอลร่วมฉลองแล้วก็ร่วมเชียร์เลสเตอร์ก็เป็นได้นะครับ

ยังไงเดี๋ยวถ้าได้ภาพบรรยากาศมาก็เก็บมาฝากกันในช่วงข่าวต่อไปนะครับ

แต่ว่าเราเชื่อว่าเดี๋ยวภาพบรรยากาศจะตามมาหลังจากเกมการแข่งขันจบแน่นอนนะครับ
โปรแกรมที่เหลือสำหรับพรีเมอร์ลีกอังกฤษวันนี้น่าสนใจนะครับ
ลองดูครับโปรแกรมที่เหลือมีใครกันบ้างครับ พรีเมียร์ลีกนะครับนอกเหนือจากคู่แรก
ในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ